นี่ก็คือสารพระเจ้าตากศิลป์

เดี๋ยวเราสักการะก่อนแล้วกันเนาะ

ก็คือพระแท่นสมัยเก่าแก่

พระแท่นที่ สมเด็จพระเจ้าตาก

แล้วก็อย่างที่บอกแล้วก็คือ

จะมีเชื้อสายจีน

ใช้เวลาฝ่าฟันกันมาโอ้โหหลายร้อยปี

พระองค์ท่านเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ

เราก็ทำภารกิจของเราก็จะได้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้

จากทำบุญไหว้พระกันเรียบร้อยเป็นสิริมงคล แก่ตัวเอง เต็มอิ่ม
แล้วก็นะฮะทีมชาติไทยแล้ว
ครับ นะฮะมีคำถามมากมายอย่างที่บอกนะฮะ
เขียนคำถามมาฝากรายการเรามาถึงเป็นหมื่นคำถามเลย

เปิดฤดูการไทยลีกแล้วได้มีโอกาสไปติดตามชม
คือตลอดการทำงานทีมชาติมาเนี่ยเราเราต้องไปดูอยู่แล้ว
จริงแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้มา สามสิบ สี่สิบ คน มีนักเตะในใจอยู่แล้ว
แต่วันนี้เนี่ยเรายังไม่พอหมายความว่านักเตะหน้าใหม่อย่างเช่นซีโรธ
ที่เราได้มาบางคนก็อยากให้หาแบบศรีโรจน์มาอีกสัก ห้าสิบ คนร้อยคน ซึ่ง
ซึ่งบอลโลกรอบคันเลือกเนี่ยมันจะต้องใช้ผู้มีประสบการณ์ด้วยนะ
ไม่ได้หมายความว่าเป็นวัยรุ่นเล่นดีในลีกแล้วจะมาติดทีมชาติเลยนะไม่ใช่
แต่เราจะพยายามซึมซับ ผสมผสาน ผสมผสาน ให้มันสมดุลที่สุด
ใช่ใช่ให้เข้ากับแท็กติกวิธีการเล่นของเรานะครับแล้วก็ character จะต้องฟิตวิ่งสู้ฟัด
จะต้องมีพลังเพราะวันนี้เนี่ยฟุตบอลเนี่ยถ้าขาดพลังแล้วเนี่ยเจ็ดสิบนาทีก็เดินแล้วนะ
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการนักเตะที่มีทั้งเทคนิคแท็กติกวิธีการเล่นแล้วก็สมรรถภาพร่างกายรวมถึงจิตใจด้วย

งั้นมีนักเตะคนไหนบ้างไหมเนี่ยที่แอบมองแอบมองไว้
ในแมทแรกของเปิดฤดูการก็คือเป็นแฮทริกแรก

เจ้าปริ้นต์นะรุ่งรัฐภูมิจันทึกก็เร็ว

นัทวุฒิสมบัติโยธาเจ้าเบ้นเนี่ยก็แข็งแกร่ง

ซิโก้มาแล้วก็กลับไปสโมสร

ถึงเวลาปุ๊บถ้าคุณเล่นสโมสรเต็มที่แล้วเนี่ย
ก็คือไม่ใช่ลูกรักครับก็ต้องหลุดเพราะฉะนั้นนะฮะ
มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะฮะท่านผู้ชมหรือว่ากองเชียร์นะ
บางทีดูก็ต้องนึกถึงในการวางแผนเทคติกต่างด้วย
เราเรารับฟังคำติชมนะเรารับฟังนะ
ไม่มีใครไปดื้อรั้นนะว่าจะไม่ฟังหรอกฟังแต่ถามว่าเราฟังแล้วเรามาปรับใช้
กองเชียร์เนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นลมหายใจของ นักฟุตบอล ครับ อืม นะฮะ
แล้วการสุดท้ายเลยฮะการเตรียมความพร้อม ฟุตบอลโลก ตอนนี้บอลโลก

ตอนนี้เรามี ห้า เกมนะครับในบ้าน สาม เกม นอกบ้าน สอง เกมอ่า
ประเดิมกับซาวดี้ก่อนนะครับเราก็หมายมั่นปั้นมือว่าเราจะล้างแค้นยังไง
เจอมาหมดแล้วฮะ ฉะนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยเราอยากได้แต้มไหม
อยากได้แต้มแต่มันไม่ใช่ง่ายแต่ก็ไม่ใช่ยากเกินเกินสิ่งเอ่อ
ที่เราคาดหมายฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
สโมสรให้ความร่วมมือนะครับทีมชาติเองก็เตรียมความพร้อมที่ดี
ตอนนี้เราวางแผนจะเก็บตัวแล้ว ยี่สิบสาม คนที่จะประกาศ

ก็เหลือแต่กองเชียร์นะฮะ

เราจะเปิดนะฮะศึกอีกครั้งหนึ่งเดือนมีนาคมนี้นะครับ

รับรองนะฮะทีมชาติไทยนะครับวิ่งสู้ฟัดแน่นอน

ในการเตรียมศึกนะครับฟุตบอลโลก

มาดูเราได้เลยนะครับนะฮะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
หรือติดตามความเคลื่อนไหวนะครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ